อีกเหตุหนึ่งที่จังหวัดตรังนะคะ ก็มีตำรวจเร่งล่ามือปืนบุกยิงเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เสียชีวิตขณะนั่งซ่อมรถอยู่ในร้านค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็เลยเรียกลูกน้องเนี่ยไปเค้นสอบกันหาเบาะแสคนร้าย ขณะที่ภรรยาและลูกคนตายนั้นเศร้าบอกว่าไม่รู้มูลเหตุจริงๆนะคะ
ทำได้เพียงแค่ไปเชิญวิญญาณกลับบ้านติดตามจากรายงานค่ะ
ครอบครัวของนายสรยุทธ์ยุ่งยั้งหรือนายวัดอายุ สามสิบแปด ปีที่ถูกมือปืนสวมหมวกกันน็อกบุกยิงเสียชีวิตคาร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
นิมนต์พระสงฆ์ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณใส่ผ้าขาว กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านตำบลนายงเหนืออำเภอนายงจังหวัดตรัง
นางสาวทานวิมลเพ็ญจันทร์ภรรยาของผู้ตายยังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียสามีไปอย่างกระทันหัน
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาหลังครอบครัวกลับจากไปกินข้าวนอกบ้าน
ขณะที่สามีกำลังนั่งซ่อมรถอยู่มีลูกน้องสองคนนั่งอยู่หน้าร้าน
จากนั้นมีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิรุ่นสแมัชสีดำไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนขี่มาจอดข้างร้าน
มือปืนคนซ้อนท้ายสวมหมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้าเดินเข้ามาขอเติมลม
ลูกน้องของผู้ตายคนหนึ่งจึงบอกว่าสายเติมลมอยู่ด้านในมือปืนจึงเดินดิ่งเข้าไปในร้าน
แต่ไม่ได้ไปหยิบสายเติมลมกลับควักปืนออกมาจ่อกระหน่ำยิงใส่ในวัดเจ้าของร้าน
กระสุนเข้าที่ศีรษะทะลุท้ายทอยหนึ่งนัดใบหน้าหนึ่งนัดและสะบักด้านซ้ายอีกหนึ่งนัด
รวมสามนัดนายวัดเสียชีวิตคาที่ส่วนมือปืนสองคนรีบขี่รถหลบหนีไป
ภรรยาของผู้ตายมั่นใจคนร้ายจงใจยิงสามีแต่ไม่รู้ว่ายิงเพราะสาเหตุอะไร
เพราะสามีไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน ส่วนประเด็นที่มีวัยรุ่นมาเบิ้ลเครื่องหน้าร้าน
ทำให้สามีตะโกนด่าก่อนหน้านี้นั้นสามีได้เคลียร์เรื่องจบไปแล้ว ก็หนังกันได้ประมาณไม่ทันถึงครึ่งชั่วโมง ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมา ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งแล้วก็ทีนี้ก็ว่า
ไม่เคยมีศัตรูหรือขัดแย้งกับใครไม่เล่นการพนันไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่มีเรื่องชู้สาวไม่มีธุรกิจขัดผลประโยชน์กับใคร

ซึ่งปมปัญหาที่อาจจะถูกฆ่าตัดตอน
ถูกฆ่าปิดปากนั้นเป็นไปได้ยาก
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องส่วนตัว
พี่ชายไม่เคยเปิดปากพูดกับใคร

จึงไม่มีใครจับต้นชนปลายมูลเหตุได้

แบบว่าแบบเออถ่ายมันเครื่องเปลี่ยนเครื่องปะยางอะไรอย่างนี้
ไม่ได้แบบทำธุรกิจแบบซื้อขายรถกันอันนี้ไม่มีอะไรอย่างนี้

คือแบบซ่อมทั่วไปทำเครื่องยกเครื่องอะไรอย่างนี้
เมื่อวานไปกินข้าวยังไม่เล่าอะไรเลย
ไปถึงสั่งอาหารกินก็ยังเสิร์ฟ
ยังไปเร่งอาหารให้พี่อยู่เลย

ด้านผู้กำกับสภ.นายงเรียกประชุมสรุปประเด็นก่อเหตุ
และแกะรอยจากภาพวงจรปิดสิบจุด
พบว่าคนร้ายสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
ปิดบังใบหน้าขับไปตามพื้นที่ต่าง
เบื้องต้นเรียกพยานมาสอบปากคำแล้ว หก ปาก
มีน้ำหนักเพียงพอที่จะเชื่อมโยงไปถึงตัวผู้ก่อเหตุ

ก็ถือเป็นหลักฐานที่สำคัญ
ที่จะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
สุภกิจตะโกจีนถ่ายภาพสุชาดาสิริคง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน